เวลาไปขอพรกับแม่ศรีมณีทองกันแล้ว
ที่นี่ไปกันทุกวันถอดรหัสปริศนากัน

ยังถอดไม่ได้เสียงหลงเลย

มันยังไม่ได้สักทีเอาใครรู้ใครมีแนวทางช่วยบอกเราหน่อย
วัดนี้วัดประจำที่เราเล่ากันแทบทุกวันนะคะ
วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์

ชาวบ้านมาที่วัดแห่งนี้นอกจากไปกราบไหว้
พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างแล้ว
ก็มักจะแวะเวียนมาที่สาลาตรงนี้
สาลาต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
พูดกันปากต่อปากซิบ

ได้ความว่าแม่ศรีมณีทองให้โชคให้ลาบแม่นมาก

ก็เลยมีคนเอาดอกไม้เอาพวงมาลัยมากราบไหว้ขอพรเป็นประจำ

ปริศนาคำทายบนกระดาษที่ติดอยู่บริเวณต้นตะเคียน
นี่หลายคนเขาตัดสินใจถ่ายรูปเก็บไว้เลย
แล้วคุณดูเห็นมันเป็นปึกอะ
มันถูกซ้อนทับกันต่องวดต่องวดเป็นสถิติ

ส่วนรอบนี้นะคะบอกเอาไว้ว่านกกับช้างหกหัวขึ้นบน
ลาสามตัวลงล่างแล้วก็เหมือนมีรหัสอัคระ

ตัวลงล่างนี่เป็นปลาอะไรปลาซาดีนไหม
น่าจะเป็นปลาสามสามแม่อะไรอ๋อเหรอ

เอาใหม่เอาใหม่อะไรนะอะไรนะนกกับช้างใช่ไหม หกตัวเลยนะ หกหัวหกหัว หกหัวขึ้นบนเออปลาสามตัวลงล่าง
เอาแล้วเจ้าแม่ใบตองมาเริ่มแล้ว

คาถาแฮรี่พอเตอร์ ไปตีโจทย์กันเอาเอง
แต่เล่าให้สนุกสนานจะได้ไม่เครียดกันค่ะ